หลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีการแถลงออกมาว่าจะมีการแยกย้ายกันไปอยู่จุดนั้นจุดนี้
ไม่ว่าจะเป็นหน้าวัดพระแก้วบ้างลานพระพรามหาเจษฎาบดินบ้าง
สะพานมักขวานรังสรรค์บ้างลานพระบรมรูปทรงม้าบ้าง
แต่ตอนนี้ถือว่าเป็นการรวมตัวกันแล้ว
ดังนั้นเดี๋ยวเราสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้ง
ว่าการชุมนุมจะมีการรวมตัวอยู่ตรงจุดไหนบ้าง
จุดแรกนี้แน่นอนล่ะครับที่อนุสวรีประชาธิปไตย
ของกลุ่มคณะราษฎร หกสาม แล้วก็กลุ่มประชาชนปลดแอกนะครับ
นำโดยนายอานนท์นำพา นายพริชชีวรักษ์หรือว่าเพนกวินนะครับ
แล้วก็ปรับเวลานัดหมายกันจากเดิมที่นัดบ่ายสอง
ก็เคลื่อนไหวตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้ว เลย
นัดกันตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วและอย่างที่ทีมข่าวของเรารายงาน
มันก็จะมีทั้งเรื่องของความสงบเรียบร้อยอยู่บางเวลา
ชุลมุนวุ่นวายอยู่บางเวลานะครับ
ส่วนเรื่องของการเคลื่อนขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
เส้นทางไหนหลายคนจับตามองก่อนหน้านี้
คือตำรวจบอกว่าถ้าจะเคลื่อนจริงขอความร่วมมือ
เส้นทางอื่นที่ไม่ใช่เส้นทางเสด็จ
อย่างเช่นถนนนครสวรรค์
ทีนี้ต้องดูว่าทางแกนนำจะเปิดเผยเส้นทางออกมา
ว่าจะใช้เส้นทางใดเพราะถึงขณะนี้ยังไม่มีการเปิดเผยนะครับ
ส่วนอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะฮะว่ากลุ่มอื่นสรุปแล้ว
ไปรวมตัวกันแล้วนะฮะไปรวมกลุ่มกันแล้วนะฮะ
สลายจุดที่เคยแถลงไว้กลายเป็นไปรวมตัวกันอยู่
ที่บริเวณสะพานมักขวานบรังสรรค์หน้ากระทรวงศึกษา
ที่การเข้าใกล้ธรรมเนียบรัฐบาลเข้าไปอีก
ก็จะมีใครบ้างล่ะคุณกลุ่มของอดีตพระพุทธอิสระนะครับ
นายสุวิทย์คนนี้มาก่อนใครเลย
แล้วก็ตามมาด้วยหมอเหรียญทองหมอเหรียญทองนี่มาเลส
แต่ก็มาแล้วเมื่อสักครู่ก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้ว
นี่คืออดีตพระพุทธอิสระที่มาตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับ
แล้วก็บอกว่าสถานการณ์ไม่มีอะไรน่าวิตกนะฮะ

แล้วก็จะมีมวลชนจากต่างจังหวัดมาสมทบในกลุ่มของเขาอีก
หมอเหรียญทองมาเลสแต่มาแล้ว
เมื่อกี้ก็จวกกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรปีหกสามไป
ค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับ
นายสุเทพเทือกสุบันนะครับ

นั้นนัดกันไว้หน้าวัดพระแก้วเวลาห้าโมงเย็น

บอกว่าจะมาสมทบตรงสะพานมักขวาน
รังสรรค์จะมารับเสด็จนะฮะตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกา
ส่วนกลุ่มที่คุณผู้ชมเห็นก็ถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
ที่สำคัญซึ่งก่อนหน้านั้นก็รวมตัวอยู่กับกลุ่มของ นายสุวิทย์
หรือว่าอดีตพระพุทธอิสระนั่นเองนะครับ
ก็มีทั้งกลุ่มอาชีวะช่วยชาติกลุ่มกองทัพธรรม
แล้วก็กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนี่

เขาอาศัยวิธีการขี่รถจักรยานยนต์เป็นคารวาล
แล้วก็ขี่ไปโดยรอบแล้วก็เมื่อสักครู่นี้
มีความวุ่นวายเพราะเขาขี่ไปใกล้อนุสาวรีประชาธิปไตย
ก็ขี่ผ่านกลุ่มคณะราษฎรปี หกสาม ด้วย
ใช่นะฮะนี่คือกลุ่มทุกกลุ่มที่ตอนนี้
หลายกลุ่มไปรวมตัวสะพานมักขวานรังสรรค์
ส่วนกลุ่มที่แยกตัวเป็นอิสระ
นั่นก็คือกลุ่มของคณะราษฎรปีหกสาม
กับกลุ่มประชาชนปลดแอบนะครับ
แล้วก็ทุกกลุ่มตอนนี้ยังยืนยันว่า
จะชุมนุมด้วยความสันติสงบ